ซึ่งล่าสุดเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่า
มีคนที่เจออาการข้างเคียงแล้วก็ต้องกลับเข้ามา

อย่างเช่นกรณีของดาบตำรวจที่ระยอง
แล้วร่างกายด้านขวาเกิดชาไปครึ่งซี่ค่ะคุณผู้ชม
คุณหมอบอกว่ากรณีแบบนี้เนี่ย
เกิดจากความเครียดจากการฉีดวัคซีนนะคะ
ซึ่งก่อนฉีดเนี่ยในดับตำรวจท่านนี้ก็
ออกกำลังกายปกติทุกวันนะคะ

แต่ว่าตอนนี้คืออยู่ในการดูแล
แล้วก็ได้รับการเยียวยาจากสปสชเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ก็คือดาบตำรวจสิทธิชัยคล้ายพันธุ์นะคะ
ภูมิครับหมู่สพเขาชะเมา
ซึ่งเกิดอาการชาไปครึ่งซีกด้านขวานะคะ

ก็จะเห็นท่านถือไม้เท้าอยู่ด้วยนะคะ

ก็ต้องพยุงมาโรงพยาบาลที่ระยอง

ตัด ไม้ไผ่เอามาใช้เป็นไม้เท้า เองเลย อ่า ต้องใช้ต้องเดินแบบนี้ คุณเดินไม่ได้

ก็ต้องพยุงอย่างนี้มาที่โรงพยาบาล

แล้วคุณหมอก็จะให้ใช้ไม้เท้าแบบสามขาแทนไม้ไผ่

วันนี้บอกว่าอาการเริ่มดีขึ้นนะคะ
ปวดศีรษะอาเจียนท้องเสีย

แต่ว่าที่ยังไม่หายก็คืออาการชาซีกขวานี่แหละนะคะ

หลังจากที่ได้ทำกายภาพบำบัดนะคะ
ก็ทางดาบตำรวจก็บอกว่าขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยเหลือ
แต่ก่อนหน้านี้มันเกิดขึ้น

ก็เลยต้องรีบกลับไปพบคุณหมอค่ะ
มันเริ่มแกว่งตั้งแต่ตอนที่ผมขับรถไปโรงพยาบาลแล้ว
อ๋อครับ แล้วแล้วมาถึงวันนี้อาการเป็นไงบ้างวันนี้ ตอนนี้ก็ยังเหลือแค่ว่า
ยังมีถ่ายเหลวแล้วก็ ถ่ายบ่อยก็คือ
แล้วก็ขานี่ยังยังชาอยู่แล้วอ่อนแรงมาถึงตรงเนี้ย
แล้วก็มือ มือนี่ก็ยังแกว่งยังไม่มีแรงข้างเนี้ย
เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังแล้วจะไม่สบายใจ
ซึ่งเรื่องนี้คุณทางภูมิในการโรงพยาบาลระยองเนี่ย
ท่านก็บอกว่าอันนี้ถือเป็นอาการข้างเคียง
หลังจากฉีดวัคซีนนะคะแต่ว่ามันค่อนข้างน้อย
แสนคนเนี่ยจะพบหนึ่งคนเพราะฉะนั้นดูข่าวนี้แล้วก็อย่าตื่นตระหนก
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าการฉีดวัคซีนมีประโยชน์มากกว่า
นะคะแล้วพอไปดูการตรวจร่างกายโดยละเอียดเนี่ยเขาไปเอ็กซ์เรย์คอมพิวเตอร์
พอไปซักประวัติก็พบว่าก่อนที่จะเกิดอาการนี้เนี่ย
ดาบตำรวจท่านนี้มีการฉีดวัคซีนก่อนที่จะเกิดอาการนี้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่สปสชเขตหกบอกว่า
สำหรับกรณีของดาบตำรวจสิทธิชัยจากการตรวจสอบเบื้องต้น
เขาบอกว่าอาการเกิดจากผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนจริง
เพราะฉะนั้นอันนี้สปสชก็จะจ่ายเงินเยียวยา
ให้ขึ้นอยู่กับผลการตรวจของแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ถ้าไปดูนะคะถ้าเกิดว่าเราฉีดวัคซีนแล้ว
มันเกิดผลข้างเคียงทางสปสชหรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย
เขาก็จะมีเกณฑ์ในการให้เงินช่วยเหลือเยียวยา
กรณีที่จะแพ้วัคซีนอย่างถ้าเสียชีวิตหรือทุกพลภาพ
ก็จะได้รับเงินเยียวยาไม่เกิน สี่แสนบาท
ซึ่งอันนี้เราเห็นแล้ววันก่อนมีการจ่ายไปใช่ไหมคะ
เสียอวัยวะพิการไม่เกินสองแสนถึงไม่เกินสองแสนสี่หมื่นบาท
ถ้าบาดเจ็บเจ็บป่วยต่อเนื่องไม่เกินหนึ่งแสนบาท
กรณีของดาบตำรวจก็คงกรณีที่สามนะเจ็บป่วยนะฮะ
ล่าสุดเมื่อ เจ็ด มิถุนายนบอร์ดสปสช.ก็เห็นชอบแล้วด้วยนะคะ
เปิดเพิ่มสิทธิประโยชน์ใหม่สนับสนุนหน่วยบริการการตรวจ
และรักษาภาวะเกล็ดเลือดต่ำที่มีอาการหลอดเลือดอุดตัน

ดาบตำรวจท่านนี้ก็คงได้รับการชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว